ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยฮะเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
อุกอาจเหลือเกิน รัวยิงกันจนตายคาที่นะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับเหตุการณ์เนี่ยคาดว่าเป็นเรื่องของความแค้นสะสม
ค่ะ อืม มาเจอกันพอดีฮะ มีกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
นี่อยู่กันหลายคนเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่นี่ตรงนี้ฮะ
มันเป็นเหตุการณ์ตอนที่โอมนะผู้ชายเสื้อเขียวอะฮะ
โอมนี่ชื่อจริงคือเพิ่มภูมิสิริวัตรอายุ๒๓
ชักปืนออกมายิงใส่ แบงค์เสื้อสีแดง แบงค์นี่ชื่อจริงอนุพงษ์ชาติดีนะฮะ
ยิงรัวเกือบสิบนัดนะครับ นี่ฝั่งนี้นี่พักพวกของแบงค์นี่หนีกันกระเจิง
แฟนสาวของแบงค์นี่ก็รีบหนีขึ้นไปนั่งบนรถก่อนไปหลบก่อน
ส่วนนี้ในโอมนี่นะฮะ ส่วนในแบงค์เนี่ย คือถูกยิงเข้าไปในกระสุนเข้าศีรษะสองนัดนะครับ
นี่แบงค์นะฮะเขามีฉายาว่าแบงค์วัดดาว กระสุนเนี่ยเข้าศีรษะสองนัดที่ลำตัวอีกห้านัด
เสียชีวิตอยู่คาที่อยู่ท้ายรถเก๋งวีออสสีบอลคันนี้แหละฮะ นี่ที่ล้มลงไปเนี่ย
กระสุนเข้าศีรษะสองนัดเข้าลำตัวอีกห้านัด โอ้โหจะยิงรัวกันเนี่ยมันเป็นสิบเลยนะครับ
คือในโอมคนเสื้อเขียวเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยวิ่งหนีไปขึ้นรถเก๋งนะฮะ
เขามีรถจอดอยู่ มีพักพวกรออยู่เป็นผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงอีกคนนึง
ยังมีชักปืนนี่เห็นไหม ยังกันในหนัง นี่ยิงแบงค์ตายคาที่ไปแล้ววิ่งหนีขึ้นรถตัวเองเนี่ยยิงใส่สวนกลับเข้าไปอีก ค่ะ
มีวงจรปิดตรงนี้หน้าร้านข้าวมันไก่นะฮะ เดี๋ยวจะไปดูร้านข้าวมันไก่ที่กลุ่มผู้ก่อเหตุนั่งกินข้าวกันอยู่
นี่ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าช่วงจังหวะที่ในโอมกระหน่ำยิงเนี่ยได้ยินเสียงปืนรัวหลายนัดเลยนะ
ลูกค้านี่วิ่งกันกระเจิงเลยนะครับรวมถึงพักพวกของในแบงค์เนี่ย วิ่งหนีผ่านหน้าร้านด้วย
โอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวดูที่ร้านข้าวมันไก่นี่ ไปก่อนแล้วนี่
บางคนยกจงยกจานไปด้วยก่อน ก็หนีก่อนละค่ะตอนนั้นน่ะ โอ้โห เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ตรงนี้คือถนนที่แยกถนนเนรแก้วในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
คือไม่ได้มีแค่แบงค์วัดดาวที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่คาที่นะครับในโอมเนี่ย
ก็ถูกยิงสวนไปจนบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะถูกในแบงค์ผู้ตายยิงนี่แหละ
ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดชัดจะเห็นว่าช่วงที่จังหวะที่ในแบงค์
เปิดประตูรถ เสื้อแดงอะนะ แล้วก็ล้มลงจังหวะนั้นในแบงค์
ใช้ปืนลูกโม่ที่พกมาด้วยเนี่ยยิงใส่ในโอมด้วย
โอมก็ควักปืนที่เหน็บเอวเนี่ยกระหน่ำยิงสวนใส่ในแบงค์
แล้วก็ขึ้นรถเก๋งหลบหนีไปก่อนจะขึ้นรถเก๋งเนี่ย
มียิงสวนใส่ไปด้วย ตำรวจได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลอู่ทองนะครับ
ว่ามีคนถูกยิงเข้าชายโครงซ้ายสองนัดมารักษาตัว
ตำรวจเลยบอกสงสัยใช่แน่พอไปดูใช่ในโอมจริงนะฮะ
เสื้อเขียวในคลิปนะฮะแล้วก็อายัดตัวไว้ทันที
แล้วเอาตัวเพื่อนอีกสองคนที่มาด้วยกันเนี่ยไปสอบสวนด้วย
เราได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของในแบงค์ผู้ตายนะครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ในคลิปในกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาจะสวมเสื้อสีเหลืองสวมหมวกนะฮะ
เขาชื่อเต๋านะดำรงโพสิตอายุสามสิบปีนะ
เต๋านี่คือเสื้อเหลืองสวมหมวกนะฮะจะอยู่ในคลิป
เต๋าบอกว่าเมื่อคืนนี้นัดกินข้าวกับแบงค์ ที่ร้านข้าวที่เกิดเหตุแถวนั้นนั่นแหละ
ตัวของเต๋าเนี่ยไปกับแฟนสาวชื่อน้ำ แล้วก็มีเพื่อนชื่อหนุ่มกับตุ๊กตา
ที่เป็นแฟนของหนุ่ม ส่วนตัวแบงค์กับแฟนสาว
ตอนนั้นไม่ได้ลงมานั่งกินด้วยเนื่องจากกินข้าวมาก่อนแล้ว
เขาก็เลยนั่งรออยู่ในรถเต๋าบอกว่าระหว่างที่นั่งกินข้าวกันอยู่
กลุ่มของในโอมเสื้อเขียวคนก่อเหตุเนี่ยมากินข้าวที่ร้านเดียวกัน
ทีนี้แบงค์เนี่ยที่นั่งอยู่ในรถ พอเห็นโอมมาที่ร้าน
โทรมาบอกนะบอกเต๋าบอกโอมนี่แหละคือคู่อริของเขา
ม นี่เคยยกพวกรุมกระทืบเขาเมื่อสี่เดือนก่อน โอ้โห
แบงค์บอกนี่เลยโอมเลยเต๋าบอกพอกินข้าวเสร็จ
น้ำแฟนสาวของเต๋าซึ่งรู้จักกับโอมอยู่แล้วนะ
อ่าก็เลยเดินไปคุยกับโอม เพื่อหวังจะพาโอมไปเคลียร์ใจกับแบงค์
อะเป็นตัวกลาง อืม อ่าที่แบงค์นั่งอยู่ที่รถ นี่ฮะตรงนี้แหละฮะ
ก็เลยพาโอมเสื้อเขียวเนี่ยมาที่รถที่แบงค์เนี่ยจอดอยู่
พอมาถึงก็ไปเรียกแบงค์ให้ลงมาจากรถเต๋าไปเรียก
แต่แบงค์ไม่ยอมลงมาเห็นโอมเดินมาแบงค์ไม่ลงมา
อยู่แบงค์เปิดประตู ลุกมาจากรถ ชักปืนลูกโม่จ่อยิงใส่โอม
โอ้โห จังหวะนี้นี่แหละ จังหวะจ่อยิงเนี่ย
ก็ไปสะดุดขาตัวเองล้มหงายหลังอีก โอมก็เลยควักปืน อ้าวแบงค์
กระหน่ำยิงสวนใส่แบงค์ไปเกือบสิบนัด จนแบงค์ตายคาที่ โอ้โห
ผมก็เลยเงียบอยบอกว่าเอ้ยแบงค์ลงลงมาคุยกันหน่อยเดี๋ยวพี่คุยให้
จะได้จบกันไปต่อไปก็คือจะได้ไม่ต้องมาอันนี้กัน
แต่พอดีคือเหมือนสัญชาติยานของคนใช่ไหมพี่คือคนเคยโดนกระทืบมา
เขาก็เป็นอารมณ์ร้อนธรรมดาผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมายิงกันเหมือนกัน

อ่าใช่ผมอันนี้อันนี้คือผมพูดตรงผมไม่รู้ว่าน้องพกปืนมา
เพราะว่าผมไม่ได้มาคันเดียวกันผมก็ไม่คิดว่าน้องผมจะเปิดรถออกมา
มายิงเพราะว่าผมอยู่ฝั่งประตูนี้ใช่ไหมครับ
แล้วน้องผมอะจะอยู่ฝั่งตรงขับตรงนี้ แล้วเขาเดินเดินเดินเดิน
วนมาพอถึงนั้นเขาก็ยิงเลย
แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นน้องผมไปยิงเขาก่อน
พอมารู้ทีหลังเออว่าน้องเขามายิงก่อนนี้แค่นี้ครับ
ก็คือเหมือนยิงสวนกันเลย ยิงสวนกันประชันหน้ายิงสวนกันเลย
แต่เพียงแค่ว่าผมอยู่ฝั่งนี้
ผมไม่ผมไม่เห็นว่าน้องผมเป็นคนยิงไงครับ
เพราะว่ารถมันบังคนที่ที่ยิงครับมีแฟนเขาด้วยผู้ชายเขาด้วย
แต่ผู้หญิงน่าจะเป็นคนเก็บปลอกกระสุนไป
ทีนี้คุยกับน้ำหน่อยไหม น้ำคนกลางที่กล่าวว่าจะพาโอมไปเคลียร์กับแบงค์อะ ค่ะดีค่ะ
น้ำที่เป็นแฟนของเต๋าคนเมื่อสักครู่นะฮะ
น้ำบอกว่าเธอรู้จักกับโอมแต่ไม่ได้สนิทกัน
ทีนี้พอนั่งกินข้าวอยู่แล้วแบงค์เขาอยู่ในรถ
เขาก็โทรมาบอก บอกเอ้ยนั่นโอมนะ คู่อริเคยกระทืบเขาเมื่อสี่เดือนก่อน
น้ำบอกน้ำก็ตั้งใจเข้าไปถามโอมว่าเออเคยมีปัญหากับแบงค์จริงไหม
พอกินข้าวเสร็จก็เลยบอกกับโอมว่าเออไปเคลียร์ใจกันไหม

บอกถ้าดูในคลิปในกล้องวงจรปิดดีเนี่ย
เธอยังเดินเดินกอดคอโอมไปเลยนะ
เดินกอดคอโอมไปเลยเพื่อหวังจะพาโอมไปหาแบงค์
ไม่คิดว่ามาถึงเนี่ยแบงค์ออกมาจากรถเนี่ย
จะชักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่กันเลย ค่ะ ไปเที่ยวกัน กอดเอวคุยกับโอมมาเลยว่าโอมเรื่องมันเป็นยังไง

ผู้ตายกับน้องผู้ตายก็ใจร้อนแฟนน้องผู้ตายนั่งอยู่ในรถด้วยก็คือแบบจะไม่ให้ออกมาทั้งหนุ่มก็กันผู้ตายไว้แต่ทีนี้คือกันไม่อยู่ไง ท่านผู้ชมครับ

พ่อกับแม่ของแบงค์บอกว่าเมื่อสี่เดือนก่อน
ลูกชายเคยเล่าให้ฟังว่าถูกรุมกระทืบ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะยังเก็บความเครียดแค้นเอาไว้
จนกระทั่งมาเจอกันเนี่ยแล้วก็มีปัญหาจนได้
คือพ่อกับแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว
เพราะว่าเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน
ต้องดามเหล็กที่แขนกับขาขวา
แล้วทีนี้มาสี่เดือนก่อนก็ถูกลุมกระทืบอีก
พ่อกับแม่ก็กลัวมาตลอดว่าไม่อยากให้ลูกเนี่ยมีเรื่อง

เราก็เลยถามพ่อกับแม่ว่าเอาแล้ว
ลูกชายพ่อกับแม่เนี่ยมีปืนเนี่ยชักปืนไปยิงใส่เขาด้วยเนี่ย

พ่อกับแม่บอกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าลูกชายถึงขั้นพกปืนติดตัว
เขาทำอะไรยังไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่า
เขาก็อยู่บ้านด้วยกันเนี่ยก็จะรู้แบบ

แม่ดูดิทำหนูขนาดนี้

เอาไหมไปแจ้งตำรวจไหม

เพราะว่าเราไม่เหมือนเขา
เดี๋ยวกรรมเวรก็เจอเขาเองเนี่ย ในโอมตอนนี้รักษาการบาดเจ็บอยู่โรงพยาบาลนะฮะถูก ยิงเข้าไปสองนัดเข้าชายโครงนะครับ นี่โอมนะฮะแต่ตำรวจอายัดตัวไว้แล้ว ค่ะ
เดี๋ยวถ้าหมอให้ออกจากโรงพยาบาลได้ก็จะคุมตัวไปดำเนินคดีสอบปากคำแจ้งข้อหากันต่อไปเบื้องต้นข้อหาที่แจ้งเอาไว้ก่อนเนี่ยคือ
ผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะฮะส่วนศพของแบงค์ตอนนี้รอชนะสูตร
อย่างละเอียดตามขั้นตอนอยู่นะครับ

บำเพ็ญกุศลตามศาสนา ค่ะ